แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราไม่พลาดรายการแล้วก็ถ่ายทอดเหมือนกัน
ข่าวกีฬานะคะฟุตซอลตอนนี้ถือว่ากำลังสนุกเลยทีเดียว
พรุ่งนี้มีอีกแมทหนึ่งคุณเจมองว่ายังไงบ้าง
ก็เกมแรกนะครับถือว่าได้ประโยชน์กันทั้งสองคู่นะครับ
สี่ทีมที่เป็นการรวมตัวของนักฟุตซอลในบ้านเรา
ทั้งตัวต่างชาติแล้วก็นักเตะไทยกันเองก็เอาเป็นว่า
รายการนี้คุณอดิศักดิ์เบนจาสิริวัลก็ยืนยันนะครับว่า
กลายเป็นเกมที่ดีแล้วก็อยากให้แฟนนั้นเข้ามาเชียร์กันเยอะครับ
นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกนะครับฝ่ายพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ฟุตบอลชายหาด
บอกว่าการรวมตัวกันของทีมชาติไทยนะครับ
คิดว่าเป็นสิ่งที่ผู้ชมนั้นได้เห็นแล้วว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นเกมที่ทำให้ทีมไทยนั้นได้ลองทีมจริง
เพราะว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ไม่แพ้กัน
ปีนี้ถึงแม้จะเชิญทีมจากชาติต่างมาไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
แต่ก็เห็นแล้วว่านะครับทุกคนนั้นเต็มใจที่จะเล่นแล้วก็ทำงานเพื่อให้ทีมไทยนั้นประสบความสำเร็จ
แต่ว่าในระยะยาวเรื่องของประสบการณ์ความเก่าเกมผู้เล่นบราซิลนั้นดีกว่าความสามารถ
ตัวก็ดีมากถือเป็นบทเรียนที่ดีของทีมชาติชุดบีโปรแกรมนัดต่อไปครับ
ที่บางกอกอารีน่าเดินทางไปได้นะครับคู่แรกออสตาบราซิลเจอกับ
อสตาร์ไทยลีกถ่ายทอดสดไทยรัฐออนไลน์นะครับในเวลาบ่ายโมง
แล้วก็คู่ที่สองไทยบีเจอไทยเอครับถ่ายละสดไทยรัฐทีวีช่อง
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที